เอาต่อไปเนี่ยอยากจะขอให้คุณ ผู้ชมตามผมไปดูหน่อยกับพิธีกรรมเก่าแก่ของทางภาคใต้ที่สืบต่อกันมานานแล้วงานนี้มีองค์ลงด้วยครับ ค่ะ
แต่อยู่ครับ คนนี้ฮะโอ้โห อาการเป็นแบบนี้เลย
นี่คือพิธีกรรมเข้าโรงครูที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
หนึ่งในผู้ที่มาร่วมพิธีอาการเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหเขาเชื่อว่าน่าจะแบบว่ามีของมีของหรือเปล่า
องค์ลงหรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วเนี่ยนี่คือพิธีกรรมโนราโรงครูนะครับ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านทางภาคใต้เขา
เป็นการผสมผสานเรื่องของรัฐธิพรามแล้วก็ความเชื่อในเรื่องของผีสางเทวดา
รวมเอาไว้ในนั้นด้วยรวมไปถึงมีการเส้นไหว้ผีบรรพบุรุษ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลในแต่ละจุดของทางภาคใต้เขาก็ทำพิธีลักษณะแบบนี้ที่แตกต่างกันออกไป
และพิธีกรรมแบบนี้อย่างหนึ่งที่เป็นความเชื่อเหมือนกันก็คือ
เป็นเรื่องของการที่จะบอกให้กับลูกหลานโนราเนี่ย
ให้มีความเคารพนับถือในครูบาอาจารย์กระตันยูรู้คุณมีเมตตาธรรม
นั่นคือสิ่งที่เหมือนเป็นกุศโลบายในงานแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนฮะพิธีกรรมแบบนี้มีตั้งแต่อดีตและสืบสารมาจนถึงปัจจุบัน
และอย่างที่ผมบอกแต่ละที่ของทางภาคใต้เขาก็มีพิธีกรรมแบบนี้
ไม่เหมือนกันนะแตกต่างกันออกไปยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้ด้วย